ซึ่งตอนนี้ในโลกโซเชียลนะครับก็แห่ที่จะโพสต์ข้อความให้กำลังใจ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงตอนนี้ก็แห่ที่จะโพสต์ข้อความให้กำลังใจ
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดในอินสตราแกรมของคนในวงการบันเทิงต่างมากมาย
ร่วมโพสต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
อย่างคุณอ๋อมสกาวใจเองก็โพสต์ข้อความตามที่คุณผู้ชมได้เห็นบนหน้าจอตอนนี้นะฮะ
ก็ลงท้ายด้วยการแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย
ก็ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์นี้สะเทือนใจเหลือเกินแล้วก็ทำให้บ้านเมืองของเราวันนี้หดหู่พอสมควรกับเหตุการณ์นี้นะครับ
ขณะที่คุณตายสายทานนิยมการเองก็มีการโพสต์ข้อความเช่นเดียวกันนะ
คุณตายบอกว่าเห็นภาพแล้วจุกสะเทือนใจมาก
นี่ขนาดเราไม่ใช่พ่อแม่หรือญาติขออนุญาตไม่ลงภาพเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้เสียชีวิตรวมไปถึงญาติและครอบครัว
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตน้องๆเด็กๆทุกท่านด้วยนะครับ
บอกว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์กราดยิงที่ศูนย์เด็กเล็ก
พร้อมทั้งเขียนข้อความบรรยายความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หัวอกของคนเป็นแม่เนี่ยนะฮะไม่อยากจะคิดถึงความเจ็บปวดที่ต้องเป็นผู้สูญเสียที่ครอบครัว
เผชิญกับเหตุการณ์นี้มันโหดร้ายเกินไปจริง
และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ
อีกหนึ่งท่านที่ออกมาโพสต์ข้อความคือคุณแท็กพารันยูครับ
ก็โอ้โหต้องบอกว่าคุณแท็กก็โพสต์ค่อนข้างดุเดือดเลย
คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมอ่านแล้วกันที่บนหน้าจอนะครับคุณแท็กก็โพสต์ข้อความแบบนี้
ลงท้ายด้วยว่าโกรธจนตัวสั่นเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณแท็กโพสต์
คนรีทวิตกว่าสองล้านทวิตเข้าไปแล้วนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นกับความโหดเยี่ยมกับผู้ที่ก่อเหตุ
รวมทั้งร่วมกันโพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
และนี่ก็เป็นโพสต์ของนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้โพสต์มาล่าสุด
บอกว่าตามที่มีการเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่หนองบัวลำพู
ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บ
ได้สั่งการให้ผบตรลงพื้นที่เพื่อเร่งดำเนินการตามกฎหมายให้ทันทีครับ
แล้วก็ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทุกคน
รายละเอียดเรื่องอื่นๆก็ขอให้รับฟังการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ก็เป็นในโลกออนไลน์ซึ่งวันนี้ก็ เรียกว่าเต็มไปด้วยความหดหู่
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านเราในวันนี้นะคะ